อัลฟิร์นสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

ก็จะหยุดเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาไม่ได้

ก็บอกว่าเราไม่ได้อยากจะเปลี่ยนชุดให้คุณหรอกนะ

สักพักจากที่ว่าแขนนี้เกร็งก็คลาย เฮ้ย

มีอะไรไหมเรารู้แหละมันเป็นห้องเปล่า
แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือคนไข้เคสนั้นนะคะแต่งชุดคนไข้อยู่นั่งอยู่ที่เตียง
สดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุครับพบกับผมแจ๊ควัชรพลฝึกใจดีกันเหมือนเช่นเคยครับและพิเศษสุดครับ
ในเดือนนี้เราจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญตลอดทั้งเดือนเป็นธีมเกี่ยวกับโรงพยาบาลนั่นเองครับ

สถานที่ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้
มักจะมีเรื่องเล่าจากคนต่างที่เข้าไปใช้บริการ
แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ด้านใน
และวันนี้แขกรับเชิญของผมพร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ครับกับตรีมเรื่องเล่าในโรงพยาบาล
ไปพบกับเขากันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและแขกรับเชิญของผมในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

ผมขออนุญาตเรียกพี่ปาดีกว่า
พี่ปลาครับวันนี้ผมได้เกริ่นไว้แล้ว
ว่าจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธีมที่มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาล

โดยปกติครับเป็นคนเชื่อเรื่องผีมากน้อยขนาดไหนครับ
ส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนเชื่อเรื่องผีใช้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน
คือจะเห็นเรื่องราวลี้ลับมาโดยตลอด

แต่ด้วยด้วยว่าพ่อพ่อเลี้ยงเนี่ย

เขาเรียกว่าหมอหมอธรรม
คราวนี้ก็คือด้วยว่าเหมือนเรา
เหมือนเป็นลูกบุญธรรมเขาคนเดียวอย่างนี้ค่ะ
ระหว่างที่กำลังทำโรงศพรออะไรต่างอย่างนี้

ไม่ว่าลูกจะกลับมาด้วยเป็นยังไงก็แล้วแต่

ระหว่างที่แม่บนบานสารกล่าวอะไรก็แล้วแต่

เนี่ยเราก็จะเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น

ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเรียกว่าโรคปอดบวมอะค่ะ

เขาบอกว่าคนที่ตายแล้วฟื้นเนี่ย
มักจะกลับมาพร้อมกับพรสวรรค์พิเศษ
นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวของพี่ปลา
เห็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าผี

ทีนี้มาว่ากันถึงประสบการณ์เรื่องนี้ฮะเรื่องแรกที่เราจะคุยกันในวันนี้
เรื่องที่มีชื่อว่าจ๊ะเอ๋ ชื่อ น่ารักมากฮะ เป็นยังไงพี่ป่า ใช่ค่ะชื่อเหมือน จะ น่ารัก มาก ก็คือเรื่องราวเนี้ยค่ะด้วยด้วยว่าคุณแม่เนี่ยคาดหวังว่าอยากให้ให้ให้ลูกให้ลูกก็คือให้ตัวเราเนี่ยได้เรียนด้านการพยาบาลก็บอกว่าถ้าจบม หกนะ ถ้าจะเอ็นหรือจะ
เรียนจบแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งทางใต้นะคะ
คราวนี้พี่ได้มีโอกาสอยู่แผนกเขาเรียกว่า

ก็จะมีการขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกอย่างนี้ค่ะ
แต่ละชั้นเนี่ยเขาจะมีการดูแลแบ่งคนไข้ไม่เหมือนกัน
เหมือนชั้นนี้จะต้องดูแลคนไข้ผ่าตัดนะ
คนนี้คนไข้เด็กนะอะไรอย่างนี้
แต่ส่วนของพี่เนี่ยจะเป็นส่วนของคนไข้อายุรกรรม
ซึ่งจะค่อนข้างที่หนัก

คราวนี้คนไข้ที่จะเป็นประมาณนี้คนไข้จะต้องนอนโรงพยาบาลนาน
การเข้าออกที่บ่อยซ้ำการสนิทสนมของคนไข้กับระหว่างเราที่ดูแล
เขาจะมีโอกาสได้รู้จักอยู่กับคนไข้เคสหนึ่ง

คุณศักดิ์เนี่ยอายุตอนนั้นประมาณราวสักสามสิบต้นนะคะ
แต่คนไข้เคสนี้เป็นคนที่มีฐานะ
เขาใช้ชีวิตค่อนข้างจะเปลืองนิดนึงก็คือ
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นเป็นผู้ชายแบบ

ก็มีมาด้วยอาการป่วยธรรมดาทั่วไปก่อน
หนักเข้าหนักเข้าก็เริ่มแบบรักษาไม่ค่อยหาย
คุณหมอก็เลยขออนุญาตที่จะตรวจหาเชื้อต่าง

คราวนี้ด้วยความที่เขาก็ยังรักการเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

คือหนักแล้วใช่ค่ะและตามตัวตามเนื้อของเขาเนี่ยคือเริ่มภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง
ในในทางของต่อมน้ำเหลืองคือจะมีมีแผลมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มาแบบยังพอจะรู้สึกตัว
เหลือตัวเองไม่ได้เท่าที่ควรอาจจะมีเดินเข้าห้องน้ำบ้างนิดหน่อยหน่อยคราวนี้ เขา
จะชอบพูดให้เราฟังว่าคุณรู้ไหมเวลาผมอยู่ข้างนอกมีแต่คนรังเกียจผม
แต่พวกคุณเนี่ยเป็นนางฟ้าแน่เลยไม่เคยรังเกียจผมช่วยผมอาบน้ำเช็ดตัว

ซึ่งด้วยความที่เขานอนโรงพยาบาลนานนะคะคุณแจ๊คก็คือ
ความสนิทก็เกิดขึ้นเหมือนเขาอยากทานอะไรเบื่อกับข้าวโรงพยาบาล
เขาจะฝากเราซื้อหรือเราก็จะทำกับข้าวไปฝากเขา
แล้วก็ดูแลเขาเหมือนกับญาติคนหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
จนถึงวาระสุดท้ายของคนไข้เคสนี้คือเขารู้แล้วว่าเขาก็สุดหนักมาก
บุคลิกของเขาเป็นคนที่ขี้เล่นด้วยค่ะเหมือนเขาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
เราก็เข้าห้องน้ำได้ใช่ไหมคะเราไปให้ยาหรือวัดความดันอย่างเงี้
เขาก็ชอบมาจ้าเอทำอะไรกันอะไรประมาณนี้เราก็ถือว่าเขาเป็นเรื่องเล่น
คราวนี้วันสุดท้ายที่คนไข้เคสนี้จะเดทก็คือวันนั้นพี่เนี่ยขึ้นเวรเช้าดึก
เช้าเห็นแล้วว่าคนไข้น่าจะไม่รอดแล้วก็แจ้งทางหมอก็แจ้งไปทางญาติแล้วว่า
คนไข้เคสนี้อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะ แล้วญาติก็ได้มีการเซ็นหลาย ๆ อย่างแล้วว่า
อยากให้คนไข้ไปอย่างสบายที่สุดไม่ต้องการช่วย ทางการช่วยหายใจเด็ดขาดใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ย
ไม่ให้ยื้อใช่ค่ะอยากให้คนไข้ไปอย่างสบายที่สุด
คราวนี้ระหว่างที่กลางวันก็ได้คุยกับคนไข้ว่าถ้าง่วงก็นอนพักนะไม่ต้องห่วงอะไรหรอก
คุณจะได้ไม่ต้องเจ็บก็คือได้คุยกันอย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็ขอน้ำขออะไรแล้วก็เอาน้ำหยดใส่ปากให้เขา
คำสั่งเสียของเขาที่จะพูดได้ว่าถ้าผมตายคุณช่วยเอาชุดนี้แต่งให้ผมได้ไหมผมรักชุดนี้มาก
ก็จะเป็นแค่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นค่ะ คราวนี้วันนั้นก็ทุกอย่างกลางวันคนไข้ก็ยังยังไม่ไม่เป็นอะไร
พี่ก็ลงเวรเช้าไปคราวนี้ก็ต้องกลับมาเวรดึกเวรดึกเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ห้าทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมคะ
ก็ต้องมารับเวรก่อนก็มาที่สี่ทุ่มครึ่งสัญลักษณ์ของที่วอร์ดเนี่ยค่ะ
เวลาเราออกมาเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าถ้ามีกลิ่นเฉพาะของของแผนกเนี่ยจะรู้ว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องมีคนเดทแน่นอน
คือจะเป็นกลิ่นที่เหมือนน้ำอบผสมกับน้ำเหลืองค่ะตีกัน

เหมือนเป็นการบอกส่งสัญญาณ ใช่
ประมาณนั้นคราวนี้พอเรามาขึ้นเวรดึกพี่ก็หิ้วกระเป๋าออกมาจากลิฟต์
กลิ่นนี้ก็ตีเข้าจมูกแล้วสงสัยต้องมีคนเดทแน่นอน
แต่ก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นเคสนั้นเพราะว่าจะมีเคสอีกเคสหนึ่งที่คนไข้ก็หนักพอกันค่ะ
พอมาถึงก็ส่งเวรอะไรกันเสร็จ
อินชาร์จก็บอกว่าเคสนี้หนูว่าไม่น่าจะจะเลยคืนนี้แหละ
แต่ว่าจะไปตอนไหนก็ต้องเฝ้าระวังกันแล้วกัน
ซึ่งเวลาตอนนั้นเนี่ยห้องเนี่ยคนไข้เต็มหมดทั้งสองฝ้าคือ

คราวนี้พอพอขึ้นเวรไปก็ส่งเวรอะไรเสร็จ
เราก็ทำงานรูทีนปกติก็เข้าไปวัดความดันเขาเรื่อย

คนไข้เคสนี้ สิ้นลมอย่างสงบ ค่ะก็สิ้นลมอย่างสงบ
แล้วก็ได้โทรรายงานแพทย์แพทย์ก็ขึ้นมาเพื่อจะรอตัดเวลาใช่ไหมคะ
ก็คือหมายถึงว่าต้องมั่นใจว่าคนไข้เดทแน่นอน
ต้องนอนอยู่ตรงนั้นอะสองชั่วโมง สองชั่วโมง
ก็ได้ติดต่อญาติญาติก็ไม่ขึ้นมานะคะ
ญาติก็แค่แจ้งมาว่าเดี๋ยวจะเอารถมารับศพข้างล่าง
ก็คือห้องเก็บศพของโรงพยาบาลนี้ค่ะ

คราวนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับคนไข้

ซึ่งเป็นชุดที่ เขาบอกไว้ ใส่ชุดตามที่เขาบอก
ใช่ค่ะญาติก็ยังไม่ได้นำชุดอะไรมาให้
จนถึงประมาณตี๒พอจากเที่ยงคืนถึงตี๒
เราก็ต้องเคลื่อนศพของคนไข้ลงไปข้างล่าง
คราวนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เวรเปรย์
แล้วก็คนเฝ้าห้องตรงนี้ค่ะจะเป็นคนมารับ
เราจะไม่ต้องลงไปแล้วเพราะเป็นหน้าที่ของเราเสร็จแล้ว
ก็ได้ย้ายคนไข้ลงไปแล้วก็ให้แม่บ้านเคลียร์ห้องไว้
เราจะยังไม่รับใหม่
คราวนี้อันนี้คือมันเป็นลักษณะแบบห้องห้องส่วนตัวไม่ใช่เตียงรวมใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคือจะเป็นห้องคนไข้เคสเดียวเคสเดียวเป็นในเชิงของโรงพยาบาลเอกชนหน่อย
คราวนี้เราเราก็พอตีสองสักพัก
เจ้าหน้าที่ข้างล่างเนี่ยค่ะที่ว่าดูแลห้องดับจิตเนี่ย
โทรขึ้นมาบอกว่าญาติไม่โอเคกับชุดนั้น
ก็เลยบอกว่าชุดนี้คนไข้ได้ขอร้องไว้ว่าให้ให้เราแต่งชุดนี้ให้กับเขานะ
ยังไงก็ยืนยันว่าไม่สมเกียจของเขา
ก็คือญาติเนี่ยจะไม่ปกติก็ไม่ค่อยสนใจคนไข้เคสนี้อยู่แล้ว
แต่วันนั้นคืออยากให้แต่งชุดเป็นผ้าไหมไทยคืออยากให้สมเกียรติของเขา
โดยบอกว่าเราจะต้องลงไปเปลี่ยนชุดข้างล่าง ครับ
คราวนี้จะต้องทำยังไงหน้าที่ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเรากับน้องอีกคนนึงที่อยู่ทีมเดียวกัน
เราต้องลงมาเปลี่ยนชุดที่ห้องดับจิต
ยามตีสองค่ะห้องดับจิตที่นี่ชั้นใต้ดินเลย
ซึ่งจะเป็นชั้นที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะจะเป็นห้องเข้าไปแล้วจะเป็นห้องเล็ก
ขออธิบายนิดนึงว่าห้องดับจิตจะเป็นแบบว่าเดินเข้าไป
เจ้าหน้าที่เนี่ยจะอยู่แค่ข้างหน้าแล้วจะเป็นห้องเล็ก
ที่นี่อาจจะไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลใหญ่ที่จะมีห้องมีหีบศพ
ไม่มีค่ะจะเป็นแค่ห้องโล่งสี่เหลี่ยม
แล้วศพคือวาง วางที่ที่เตียงคือรอที่จะขึ้นกลับเท่านั้น
คราวนี้พอเราไปถึงก็ไปเจอน้องอีกคนนึงน้องคนนี้เพิ่งจบใหม่หมาดๆเลยค่ะ เขาก็
เขาก็กลัวก็คือยอมรับกลัวแต่ถ้าตอนนั้นเรากลัวไปด้วย
เท่ากับว่าเราจะทำงานไม่ได้เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปให้ได้
และสิ่งหนึ่งที่พี่จะพูดตลอดว่าถ้าเราเห็นวิญญาณ
เราจะรับไม่ได้คือหน้าเละหรือว่าจิตสุดท้ายที่เขาเป็นจริง
แต่ถ้ามาแบบปกติหรือเงาดำเราจะเฉยมากกับสิ่งที่เราเห็น
ระหว่างที่เดินไปเนี่ยก่อนจะถึงห้องดับจิตนะคะ
มันก็มีแบบแค่เงาดำผ่านเราไปอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วแหละ
แต่เราก็ตอบในใจว่าหนูมาดีนะหนูมาแค่มาช่วยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่มีอะไรต่อกันนะคะก็คือพยายามบอกพูดตลอด
จนเข้าไปถึงห้องห้องดับจิตเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา
คราวนี้น้องที่ยืนตรงข้างก็พูดขึ้นว่าพี่หนูหายใจไม่ออก
แต่เราเห็นแล้วแหละมีเงาดำยืนเบียดเขาอยู่สองข้าง
แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกน้องคิดมากห้องมันแคบ
แต่ตอนนั้นคือตัวพี่เองเนี่ยไม่เห็นนะคะไม่เห็นคนไข้เคสนี้

อาจจะมองด้วยทางของวิทยาศาสตร์ก็คือเวลาคนไข้ที่เสียชีวิตไปหลายชั่วโมง
ท่นก็จะหยุดเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาไม่ได้
แต่เราก็เชื่อในทางของศัยศาสตร์ส่วนหนึ่งก็บอกว่า
คุณเนี่ยเราไม่ได้อยากจะเปลี่ยนชุดให้คุณหรอกนะ
แต่ญาติอยากให้คุณแต่งชุดนี้คุณเห็นใจเราเถอะ

สักพักจากที่ว่าแขนนี้เกร็งก็คลาย

ไม่ค่ะคือจะอ่อนเลยค่ะจะอ่อนให้เลยแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดได้
เปลี่ยนชุดเสร็จก็กลับขึ้นมาที่แผนก

เพราะว่าคนไข้เก่าเพิ่งออกไป

เวลาผ่านไปประมาณเกือบตีห้า

คนไข้เขาเจ็บแน่นหน้าอกมา

เราก็บอกทำไงล่ะตอนนี้ห้องก็เต็มมากเลย

จำที่จะรับเคสนี้ขึ้นมาแอดมิตร

ใช่ค่ะซึ่งเป็นห้องที่ติดกับเคาน์เตอร์
จริงแล้วมันต้องเว้นระยะไว้ประมาณขนาดไหนฮะ ก็คืออย่างน้อย

เพราะว่าส่วนใหญ่ญาติเนี่ยค่ะจะต้องเอาพระมาทำพิธี
แต่เคสนี้ไม่ได้มีการทำอะไรเกิดขึ้นเลย
คราวนี้ตีสี่กว่าแล้ว
เขาโทรมาซึ่งจะเป็นหน้าที่ที่เราปฏิเสธคนไข้ไม่ได้เราต้องทำ
เปิดแอร์เปิดไฟเตรียมน้ำให้กับเคสที่จะขึ้นมาใหม่
ด้วยว่าเป็นทีมเราด้วยเราจะเกี่ยงให้คนอื่นทำก็ไม่ได้
ก็เดินไปด้วยถามว่ากลัวไหมลึกก็กลัวมีบ้าง
แต่ว่ายังยืนยันคำเดิมค่ะด้วยหน้าที่
ก็ไปถึงห้องที่นั่นนะคะเป็นประตูใช่ไหมคะจะมีกระจก
เราสามารถมองผ่านทางกระจกได้ว่าคนไข้กำลังทำอะไรอยู่
เพราะว่าบางครั้งเราจะเข้าไปรบกวนคนไข้บ่อยไม่ได้
คนไข้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็เลยขอมองหน่อยเถอะก็เลยมองไปที่กระจกว่ามีอะไรไหม
รู้แหละมันเป็นห้องเปล่า แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ ครับครับ
คนไข้เคสนั้นนะคะแต่งชุดคนไข้อยู่นั่งอยู่ที่เตียง
เคสไหนเคสที่ตายไปแล้ว เออ ใช่ค่ะที่ว่าเอาศพลงไป
ถามว่ากลัวไหมกล้าเปิดไหมไม่กล้าเปิดค่ะคือลึกก็ไม่กล้าเปิดก็ไปตามเพื่อน
ว่ามาช่วยเปิดห้องกันหน่อยทุกคนก็ไม่มีใครมาคือรักเรามาก
พี่อะไรเปิดเสร็จแล้วทีนี้ก็เลยไปบอกแม่บ้านว่าป้าถ้าป้าช่วยหนูเปิดห้องนะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเลี้ยงข้าว
คือเหมือนเชิงติดสินบนค่ะป้าก็เลยบอกโอ๊ยไม่ต้องกลัวหรอกหมอไม่มีอะไรหรอก
ป้าก็เปิดห้องเปิดไฟเสร็จสับไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรนะคะก็เปิดรอเคสนั้นรับมา
คนไข้เคสที่มาต่อเนี่ยเป็นป้าลาวอายุสักห้าสิบเจ็ดตอนนั้น
แต่ญาติเขาต้องกลับไปบ้านไปเอาของก่อนซึ่งต้องทิ้งคนไข้นอนคนเดียว
แรกรับเราก็วัดวันทรายรับทุกอย่างเรียบร้อยหมดใช่ไหมคะคนไข้ก็ให้คนไข้พักผ่อน
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงคนไข้กดออดมาอย่างกระหน่ำเลยค่ะใช่ค่ะก็วิ่งกันไปนึกว่าคนไข้เจ็บหน้าอก
คนไข้บอกว่าเนี่ยมีผู้ชายลักษณะอย่างนี้ผอมดำใส่ชุดคนไข้กระชากเท้าเขาบอกว่าเตียงเขาจะนอนไม่ได้
เราก็ช่วยกันปลอบว่าป้าไม่มีอะไรหรอกค่ะมันเป็น มันไม่มีอะไรป้าคิดมากไปเอง
ใช่ค่ะพูดประมาณนี้ซึ่งปลอบปลอบให้กับคนไข้ที่จะอยู่ต่อ ป้าก็ไม่ยอมนอนเลยค่ะจนเช้าเพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็เช้าแล้วเดี๋ยวญาติก็ต้องมา
ก็เวลาผ่านไปก็ญาติมาเฝ้าซึ่งวันนั้นพี่จะต้องมาต่อดึกอีกวันหนึ่งก็คือเช้าดึกต่อดึกใช่ไหมคุณแจ๊คแล้วคราวนี้ก็มาขึ้นดึกอีกครั้งหนึ่ง พอมาขึ้นเวรดึกเนี่ยก็ได้ฟังคนนั้นคนนี้เล่าแต่ไม่เล่าแบบไม่ได้เจอแบบจังๆเหมือนกับเราเห็นแค่เงาบ้างเห็นแค่แวบๆบ้าง ก็มีการนั่งส่งเวรเกิดขึ้นก็เหมือนเดิม ครับ

ไปอีกวันนึงแล้วได้แต่ภาวนาว่าอย่าเพิ่งให้มีรับใหม่นะเพราะเราก็ยังไม่พร้อมกับความรู้สึกนี้ คราวนี้พอคืนนี้จริงๆค่ะไม่มีอะไร ก็เคลียร์งานเคลียร์อะไรทุกอย่างก็เกือบตีสามเคลียร์งานรูทีเสร็จก็จะขึ้นเวรสี่คนเหมือนเดิมแล้วจะมีน้องในสี่คนเนี้ยเขาเพิ่งท้องอ่อนๆเขาก็ บอกว่าพี่วันนี้หนูขอพักได้ไหมหนอืม

ห้องนี้ค่ะมันจะเลี้ยวเข้าไปจะเป็น ลิฟต์หลังเขาเรียกว่าลิฟต์ส่งของ ซึ่งลิฟต์นี้จะใช้ในกรณีที่ว่าส่งศพ ส่งของส่งผ้าเท่านั้นญาติหรือคนไข้หรืออะไรต่างๆเราจะไม่มีสิทธิ์ใช้ลิฟต์นี้ คราวนี้เราเห็นคนไข้แต่งชุดคนไข้เลยค่ะเดินแวบเข้าไปทางข้างหลัง เราก็ สิ่งอันดับแรกเลยคือกลัครับ อืม อืม วคนไข้หนี ก็บอกทุกคนว่าเราเห็นคนไข้ต้องวิ่ง อืม
ไปดูนะก็รีบไปดูก็ไม่มีอะไรอีกใจหนึ่งก็เริ่มคิดแล้วว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่คนไข้ละน่าจะมีอะไรแปลกๆก็เลยถ้าเห็นแค่นั้นไม่เป็นไรหรอก ก็เลยพูดกับตัวเองว่า คุณจะมายังไงก็ได้ขออย่างเดียวอย่ามาแบบเละๆ เรากลัวมาก ถ้ามาแบบหล่อเหลาหรืออะไรมาบอกลาเราหรือสั่งเสียอะไรเรายินดีจะรับฟังหรือว่าเราอยากจะช่วยอะอืม ครับ ไรให้เราช่วย เราจะทำบุญให้ คราวนี้ก็รู้สึกกับตัวเองอะไม่อยากไม่อยากจะนั่งละคือมันมันใจลึกๆก็กลัวค่ะคุณแจ็ค ก็เลย อืม
จัดงานให้เวรเช้าที่จะขึ้นต่อไปก็เลยบอกว่าเดี๋ยวบอกน้องที่เคาน์เตอร์ว่าเออพี่ไปอยู่ห้องเก็บผ้านะเพราะว่าเดี๋ยวได้ได้ช่วยงานเวรเช้าด้วยเนื่องจากคนไข้คืนนี้ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเรามีเวลาว่าง เคาน์เตอร์ที่ที่ที่ทำงานนะคะจะเป็นเคาน์เตอร์แล้วล็อกถัดไปก็จะเป็นห้องห้องเก็บผ้า เข้าไปข้างในจะเป็นห้องเก็บของแล้วก็ห้องซักล้างของแม่บ้าน ค่ะแครับ ครับ ล้วก็เป็นหน้าลิฟต์ซึ่งตรงนั้นจะเป็นไฟมืดหมดเลยทั้งกลาง คืน พี่ก็เลยเดินไป อืม

ก็จัดภาพไปก็คิดคิดอะไรเพลินไปก็เลยบอกว่าน่ะถ้าจะเป็นอะไรจะมายังไงขออย่างเดียว
มาดีดีหน่อยเถอะ ครับ จัดผ้าอะไรเสร็จพอหันไป
คือคุณสาค่ะมาหน้าตาที่เละเนื้อตัวแบบมีหนองเต็มตัว
ใส่ชุดคนไข้ยืนยิ้มแบบ เท่านั้นแหละค่ะคุณแจ๊ค
คือซุดไปนั่งกองกับพื้นอะแล้วใช้คำพูดว่าจ๊ะเอ
คือซุดไปกองกับพื้นเสร็จร้องไห้แบบหนักมาก
คือกลัวมากสติหลุดตอนนั้นก็คือเรากลัวมากร้องกรี๊ด
ทุกคนก็วิ่งมาถามว่าพี่เป็นอะไรเราก็เล่าให้ฟัง
เล่าถูกบ้างไม่ถูกบ้างทุกคนจะเชื่อเพราะเนื่องจากว่าคนอื่นก็จะเห็น
แต่ไม่ได้เห็นแบบเหมือนเราอย่างเงี้ยทุกคนบอกว่าพี่ใจเย็นเย็น
เดี๋ยวตามเวรตรวจการให้ สักพักหนึ่งเวรตรวจการก็คือขึ้นมา ครับ
แล้วก็เล่าให้เวรตรวจการฟังเขาบอกว่าเคสนี้ญาติติดต่อมาอยู่นะ
จะเอานิมนต์พระมาเพื่อที่จะ เชิญวิญญาณ เชิญวิญญาณ
แต่ยังไม่ได้ทำเขาคงมาลาแหละอย่าคิดมากเลยเดี๋ยวมาอย่างนี้
ค่ะไปเดี๋ยวไปทำบุญให้สรุปว่าตอนนั้นขอลาพักร้อนไปสามวันเลยค่ะ
คือไม่ขึ้นเวรเลยแล้วก็ไม่ได้ไปทำบุญอะไร
หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลยค่ะ เรื่อง ราวประมาณนี้ใช่ นี่ ขนาดบอก แล้วนะ
บอกว่าถ้าอยากจะมาเนี่ยคือมาดีดีใช่ค่ะ
หล่อเหมือนกับที่น้องพยาบาลคนนั้นเขาเห็น ใช่ค่ะ
แต่นี่คือเหมือนคือเขาไม่ได้มาหลอกนะ ใช่ค่ะ
ผมว่าเขามาแกล้ง ตอนเหมือนตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ ใช่ค่ะ
แล้วพูดแบบเสียงเย็นว่าจ๊ะเอ๋ โอ้ย
คือตั้งใจมามาจ้าเอ๋มาแกล้งเล่นโดยเฉพาะในฐานะ
เอาจริงจริงคนสนิทกัน เพราะว่าตัวของพี่ปลาเนี่ย ใช่ค่ะ
ดูแลเขาจนวาระสุดท้ายถูกไหมฮะ แล้วตอนที่นิมนต์พระมาเชิญ
วันนั้นพี่หยุด หยุดค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นก็คืออ๋อหยุดใช่ไหม
หัวหน้าอนุญาตให้ลาพักร้อนไปสามวันเพราะว่าหนักมาก แต่เขาไม่ได้ตามไปที่บ้าน
ไม่มีค่ะไม่ไม่เจอที่บ้าน เหมือนเขาวนเวียนอยู่แค่นั้น
เขาออกไปจากตรงบริเวณนั้นไม่ได้ ใช่ค่ะโอ้โหแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย
เมื่อกี้พี่ปลาพูดถึงเรื่องของเป็นลิฟต์เฉพาะ ผมเคยได้ยินมาหลายครั้งมาก
อันนี้ขออนุญาตถามเป็นการส่วนตัว มีจริงใช่ไหมครับที่มันจะมีลิฟต์เฉพาะที่คนทั่วไปไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้ได้
ใช่ค่ะ เอ่อเท่าที่ทำงานมาทุกโรงพยาบาลค่ะ ทุกโรงพยาบาลไหมฮะ
เป็นลิฟต์ใช้สำหรับในการขนศพ เข็นศพขึ้นลง เพราะว่าจะมาใช้ลิฟต์ที่มา ใช่ ใช่ค่ะ
กันไม่ได้ ใช่ค่ะเพราะว่าตัวลิฟต์จะใหญ่กว่าลิฟต์ปกติ ไม่ได้ใช่ไหม
แล้วจะเป็นลิฟต์เฉพาะก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ข้างหลัง ส่วนลิฟต์ที่เราเคยไปใช้บริการคือเป็นลิฟต์ยาว
นั่นคือเข็นผู้ป่วยธรรมดา ใช่ไหมฮะ โอ้โห ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะไม่ปนกัน
คุณผู้ชมครับอยากจะบอกอย่างนี้ว่าเรื่องของพี่ปลาเนี่ย
มันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแต่ อยากจะบอกว่าเวลาของเรามันไม่ทันจริงๆฮะ
พี่ปลายังมีอีกหนึ่งเรื่องและเขาบอกว่าน่ากลัวไม่แพ้เรื่องนี้เลยฮะ
เพราะฉะนั้นเราเก็บไว้ก่อนนะพี่ปลานะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าฮะ
คุณผู้ชมจะได้ฟังอีกหนึ่งเรื่องจากพี่ปลาครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเหมือนกัน
แต่คราวนี้ไปเป็นผู้รับบริการค่ะ
ถึงว่าอันนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่แล้ว ไม่ใช่แล้วค่ะ
เราเป็นผู้ที่เข้าไปรักษาตัว ใช่ค่ะ

เพราะฉะนั้นศุกร์หน้าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับคุณผู้ชมครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ปลาก่อนนะฮะขอบคุณครับ
ครั้งหน้าเจอกันนะครับกับสถานีผีดุของเรา
วันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีทุกท่านครับ